คุณผู้ชมครับเรื่องของพวกแก๊งมิจฉาชีพต่าง

คราวนี้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่การปราปรานะฮะ
แล้วก็ทำบินค่าน้ำปลอม
มาหลอกเก็บเงินเจ๊ป้อม

มีคนร้ายปลอมมาลักษณะนี้คมคู่ด้วย
ท้ายที่สุดร้านของแกต้องจ่ายเงินหกร้อยกว่าบาท

คือทั้งที่รู้ว่าอันนั้นคือ ตอนนั้นยังไม่รู้ก็กลัวอยู่ไง
กลัวแล้วเกาหัวอยู่อย่างนี้ว่าจริงหรือเปล่า

แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพไว้ได้เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่หัวเถิก

ในร้านส้มตำเจ๊ป้อมในเขตเทศบาลสกลนคร

เขาบอกว่าแต่งกายเป็นเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาค
มาหลอกลวงเก็บเงินค่าน้ำปลาปลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ

นางสุมาลัยรัตนเพชรเจ้าของร้าน

ก็มีเพียงนางคำผิวแก้วมะผู้ดูแลร้าน
เฝ้าอยู่กับหลานเล็กอีกหนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งนางคำผิวเล่าเหตุการณ์ว่า
ขณะนั้นเพิ่งจะอาบน้ำให้หลานเสร็จ
ก็อุ้มหลานเดินออกมาแบบนี้นะ
ก็เห็นคนคนนี้ผู้ชายคนนี้สูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ผิวดำแดงศีรษะเถิกแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่รัฐ
เดินเข้ามาหาแล้วแจ้งว่า
ผมมาเก็บค่าน้ำปลาปลาครับผม

จึงยอมจ่ายเงินให้ไปหกร้อยยี่สิบบาท
ควักกระเป๋าจ่ายสดไปเลยหันมาขอบคุณอีกนะเมื่อกี้ยกมือไหว้
มันใช่หรือเปล่าล่ะ ฟังเสียงผู้ดูแลร้านเขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์หน่อยฮะ ค่ะ

อันนี้ก็อาบน้ำให้หลานอยู่ข้างใน
แล้วเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาจะมีคนคนหนึ่งเข้าตังค์มาให้

ตามขึ้นมาก็บอกว่าเสียค่าปลาปลา
อันนี้เขาบอกว่าค่าปลาปลาพี่ชายไปเสียแล้ว

ค่าปลาปลาร้านข้าวเอาข้าวที่ไหน
เขาบอกว่าร้านตรงนี้แหละ

หกร้อยยี่สิบ ก็บอกว่าอย่างนี้
นี่ก็บอกว่านั่นไงพี่ชายอะ
แกไปเสียแล้วแกยังไปด่ากับป๊าเลยวันก่อน

เธอก็ไม่รู้ไงว่าพี่ชายเจ้าของร้าน
เขาไปเสียเงินค่าน้ำมาอยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว

พี่ชายของเจ้าของร้านก็ไปด่ากับการปลาปลาเลย
บอกส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บอะไรอีกหรือเปล่า
ปรากฏว่าการประปาบอกไม่ได้ส่งเก็บ

คุณพี่คำผิวยังบอกด้วยว่าใบเสร็จที่คนร้ายนำมานั้น

เรียนแบบแต่คล้ายกับใบเสร็จของการประปาส่วนภูมิภาคจริง
แต่จะไม่มีทั้งชื่อผู้ใช้น้ำ
และจำนวนเงินที่ต้องชำระ
อยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจคนอื่นด้วยครับ
และหลังจากนี้ก็จะไปเข้าแจ้งความให้ตำรวจ

มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ
เราก็เคยให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นใบเสร็จจริงใบเสร็จปลอม
มันต้องมีตราสัญลักษณ์ต้องมีระบุอะไรอยู่บ้าง
นี่ผมรู้คุณอาริยากำลังเปิดหาอยู่ใช่ไหม

ว่าใบเสร็จปลอมกับใบเสร็จจริงมันจะต่างกันตรงไหน
แต่ว่ามีเรื่องมาบอกคุณผู้ชมอันนี้ปลาปลาเขาลงไว้
เคยลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะบอกว่าแจกของขวัญปีใหม่
โหลดแอปพลิเคชันของการประปา
รับส่วนลดค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปได้เลยแล้วก็ไปลงทะเบียนค่ะ

จะลดค่าน้ำหนึ่งร้อยบาท เออห้าหมื่น โอ้ดีจังเลย

แล้วในแอปของเขาจะมีพวกแจ้งร้องเรียนอะไรไหม
น่าจะมีมีมีดิฉันเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็เรื่องแบบนี้บางทีต้องระวังด้วยไง
บางคนก็เลือกใช้วิธีตัดปัญหาหักผ่านบัญชี
เอาละกันเอาเงินเข้าบัญชีแบบนี้ก็ปลอดภัย
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเรียกเก็บอีกนะคะ